เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเขามีมุกใหม่มาเรื่อยเลยนะคุณผู้ชม
แล้วมุกล่าสุดคือการทักมาหาเรื่องหาเรื่องให้เราอยากรู้ว่า
เราไปก่อเรื่องอะไรไว้แต่จะเป็นยังไงติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เอาเรื่องคมนาคมก่อนคุณผู้ชมโดยกรมทางหลวงได้เพิ่มเส้นทางที่เราสามารถจะใช้ความเร็ว
ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรและไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เลนขวาสุดทั้งขาเข้าและขาออกเขาจะเพิ่มมาอีกสองเส้นครับ
คือทางหลวงหมายเลขหนึ่งตั้งแต่หนองแค
เป็นระยะทาง ยี่สิบสองจุดหก กิโลเมตรครับ
อีกเส้นหนึ่งคือทางหลวงหมายเลขสามสี่
ตั้งแต่เทคโนโลยีปทุมธานีถึงต่างระดับเชียงรากน้อย
จังหวัดปฐุมธานีเป็นระยะทางสิบกิโลเมตร
โดยจะเริ่มใช้ความเร็วนี้ได้ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปครับ
ส่วนเส้นทางอื่นสามารถให้วิ่งได้
ความเร็วนี้ทางกรมก็จะประกาศให้ทราบต่อไปนะครับถ้ามีเพิ่มนะครับ

อย่างที่บอกไปตำรวจสอบสวนกลางได้ออกมาเตือนมุกใหม่
เขาจะทักเข้ามานะแล้วใช้รูปแบบประโยคเป็นเชิงหาเรื่อง
ทำให้เราสงสัยเนี่ยเขียนว่าอะไร
มึงเป็นอะไรของมึงทำแบบนี้กับกูได้ยังไง
ฝั่งเราถ้าเกิดไปสงสัยนะอีกฝั่งหนึ่งเขาจะตอบมาเป็นลิงก์ครับ
เป็นลิงก์ว่าให้เราไปดูซะว่าเราไปทำอะไร
ถ้าเราหลงเชื่อกดเข้าไปอาจโดนมิจฉาชีพดูดเงินจนหมดบัญชีก็เป็นได้ครับ
ตำรวจเขาเตือนว่าถ้าเป็นคนที่เราไม่รู้จัก
หรือว่าเราดูแล้วเอ๊ะน่าสงสัยมีพิ
ป้องกันความเสียหายแล้วอย่าไปบอกใครต่อด้วยนะ

ตำรวจมาเตือนขนาดนี้ต้องฟังไว้นะครับ

พยากรอากาศล่วงหน้า สิบ วัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาไปจนถึง สาม กรกฎาคม
พบว่ามรสุมมีกำลังแรงขึ้นมีเมฆมากแต่ฝนยังตกกระจาย
ส่วนมากอยู่ระหว่างบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนภาคกลางและภาคตะวันออก
รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะทำให้มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง
ขณะที่ภาคใต้ยังมีฝน ด้านที่รับมรสุมครับในจังหวัดระนองพังงา
และอาจมีฝนตกหนักบางแห่งคลื่นลมทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทย
มีกำลังแรงขึ้นให้ชาวเรือระวังการเดินเรือ
จากนั้นครับช่วงวันที่สี่ถึงแปดกรกฎาคมทั่วไทยเนี่ยฝนจะน้อยลง
แต่ฝั่งรับมรสุมก็จะยังมีฝนตกต่อเนื่องครับ